คุณผู้ชมคะคลิปนี้คุณผู้ชมน่าจะเห็นกันแล้ว

พระที่ชนบุรีนำเม็ดก้อนหินนะคะ
ที่บอกว่าเป็นพระบรมศาลีริกฐาตุใส่ในดวงตาลูกศิษย์
นี่บอกว่าเสริมความขลัง

แล้วก็เดี๋ยวมีคำตอบให้เกี่ยวกับเรื่องตามหลักวิทยาศาสตร์เรื่องการแพทย์นะคะ
เพราะว่าแบบนี้อันตรายเสี่ยงตาบอดได้เลย

เนี่ยค่ะคือมิ้วว่าเห็นที่เขาแชร์กันแล้วแหละครับ

ไม่กล้าดูจนจบหวาดเสียวแทน

ระบุว่าวัดท่อใหญ่
ทีมข่าวของเราเลยไปตรวจสอบเลยค่ะ
คนที่ดูแลวัดพาทีมข่าวของเรา

พระธาตุมีขนาดตั้งแต่หนึ่งถึงสองเซนติเมตรค่ะเราได้คุยกับ
พระครูวิมลธรรมาภิรักษ์หรือหลวงพ่อเกียงท่านเจ้าอาวาสวัดท่อใหญ่ที่อยู่ในคลิปนะคะคือท่านบอกแบบนี้ค่ะในมุมของความเชื่อนะคะคือวัดเนี่ยตั้งใจทำคลิปมาเองเลย
อยากให้ประชาชนที่มีความศรัทธา
ให้เข้าวัดมาชมพระบรมศาลีริกฐาตุ
ซึ่งถ้าหากพระบรมศาลีริกฐาตุเป็นของแท้
จะไม่เบียดเบียนกับสิ่งใดในร่างกาย

เดี๋ยวลองฟังเสียงท่านดูนะคะ

เขาก็อยากจะลองทำดูนะ
เราได้คุยกับนายอชิธรอายุ

เขาบอกว่าเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว

นำพระธาตุใส่เข้าไปในดวงตา

เขาไม่ระคายเคืองอะไรเลยนะคะ
และหน้าที่การงานเขาดีขึ้น
ไม่เจ็บตาไม่เคืองตาไม่เป็นอะไรเลย
พระพยอมกรยาโนท่านเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วท่านออกมาเตือน
บอกว่าถ้าวัดไหนอ้างมีของวิเศษต้องดูให้ดีนะ
เพราะตามคำสอนพระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา
ใครจะเห็นพระธาตุสักเท่าไหร่แต่ถ้าทุกข์ยังไม่คลาย
โลภโกรธหลงยังแซงพระธาตุก็ช่วยไม่ได้หรอก

อย่างเงี้ยมีดวงตาเห็นธรรมอย่างเงี้ยดีกว่าเอาพระธาตุไปใส่ลูกตา เดี๋ยวดีไม่ดีไปสะเก็ดอะไรไปทิ่มตา ยังไงนะสู้ดวงตาเห็นธรรมไม่ได้หรอก อืม นี่แหละงั้นเดี๋ยวขอให้ข้อมูลทางการแพทย์นิดนึงเนอะน้องคิงเนอะ ครับ
คือแพทย์หญิงศาสีใหญ่สว่างจากสุแพทย์เฉพาะทาง
ด้านกระจกตาและการแก้ไขสายตาบอกว่า
การนำสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในดวงตา
ทำให้เกิดแผลในดวงตาเยื่อบุตากระจกตาถูกทำลาย
เสี่ยงติดเชื้อนะคะแล้วถ้าติดเชื้อรุนแรงตาบอดเลยนะคะ
ที่เราเนี่ยเอาสิ่งแปลกปลอมใส่เข้าไป
แหวกเปลือกตาใส่เข้าไปเนี่ยอันนี้เนี่ยขัดกับธรรมชาติ
นะคะว่าธรรมชาติของเรามีเปลือกตา มีการกระพริบตา

ค่ะเพราะฉะนั้นอันตรายเลยก็จะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่

ก็จะต้องรีบนำออกรวมถึงรีบตรวจดูนะคะ

เพราะถ้ามีแผลเปิดเนี่ยก็มีโอกาสติดเชื้อ
ก็ต้องรีบรักษาให้แผลปิด แล้วก็รีบป้องกันติดเชื้อด้วยค่ะ อืมดวงตาเนาะ มันเสี่ยงอันตรายใช่น้องคิง และในเพจคุณหมอสตอรี่หรือหมอก๊อฟอะค่ะก็เตือนเหมือนกันนะคะ อันตรายจริง ใช่ครับ

กับดวงตาถ้าไม่สะอาดจะติดเสี่ยงติดเชื้อ และถ้าติดเชื้อรุนแรงก็ตาบอดได้ค่ะ ก็ตามที่มาสัมผัสกับดวงตา ก็ต้องขอเตือนกันนิดนึงนะครับ
สำหรับพิธีกรรมบางอย่างนะครับที่ทำกับดวงตานะ
ซึ่งดวงตาเป็นอวัยวะที่อ่อนโยนอ่อนบาง
แล้วก็เสี่ยงต่อการแพ้และติดเชื้อง่ายนะครับ
การที่จะใช้อะไรก็ตามที่มาสัมผัสกับดวงตา
ต้องมั่นใจว่าสะอาดปลอดภัยนะครับ
แต่ว่าเท่าที่เห็นบางอย่างบางขั้นตอนเนี่ยนะครับ
อาจจะยังไม่ได้ผ่านการปราศจากเชื้อ

คนทำก็ยังไม่ใช่เป็นคุณหมอนะครับ

เพราะว่าการพิสูจน์แบบนี้เนี่ย
อาจจะทำให้สูญเสียดวงตาดวงตาติดเชื้อ
หรือตาบอดถาวรก็ได้นะครับ
ก็ย้ำเตือนกันต้องระมัดระวังนะครับ